คิดซิคิดซิคาปูชิโน

เจอหญิงลีศรีชุมพล
ต้องบอกว่าเธอกลับมาแล้วเธอแบบฮอตฮิตมาก

และความฮอตฮิตนะคะของพี่หญิงลีเนี่ย
เป็นคนน่ารักกุ๊กกิ๊กสดใสบางทียัง
โกโกแกเป็นขวัญใจพี่สาวสอง

ซึ่งเป็นแบบว่าพี่กะเทยบอกฉันเนี่ย

ความเอ็นดูส่วนตัวแล้วหากมีโอกาส

รวมไปถึงพี่น้องวงการตลก
หญิงลีบอกว่าหญิงลีก็อยากสิลอง

ให้รู้กันไปเลยว่าระหว่างตลกดังกับหญิงลี
แบบก๊กกางก๊กกางกระมังหม้อหายเนี่ยค่ะ

เอาไปฟังสัมภาษณ์โลดค่ะ

เต้นและสนุกสนานแล้วก็มีความเอ็นดู
ให้หญิงลีมันก็ต้องดีใจอยู่แล้ว

มวลชนของของกลุ่มพี่สาวสองเนี่ย

ดิฉันอะโป๊ะตึงโป๊ะตึง